คุณผู้ชมค่ะไม่รู้ว่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่หรือไม่อย่างไรนะคะหลายคนถามว่าเอ้าถ้าเกิดว่าติดกันทั้งคณะรัฐมนตรีใครจะบริหารประเทศอะ
โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมันไม่เลือกหน้าเลยนะว่า ใคร เป็นใครนะคะ คุณอุตตมะสาวนายนตอนนี้กลายเป็นต้นเรื่องแล้วนะคะว่าเอ๊ะคุณอุตตมะอาจจะกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงเป็นผู้ป่วยโรคโควิดหรือเปล่าถามว่าก่อนที่จะมาถึงคุณอุตตมะเนี่ยเส้นสายเนี่ยมันมายังไง เล่า ให้ฟังแบบนี้ค่ะคือมีร้อยตำรวจเอกคนหนึ่งเนี่ยนะคะเไม่ เลือกค่ะ อ้าวมา ไง ป็นตำรวจไป

และปฏิบัติตามแนวทางการกักตัวเองทันทีคือ สิบสี่ วัน โดยการทำงานผมทำงานจากบ้านผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ซึ่งสำหรับผลตรวจอาจจะทราบภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง คือไปตรวจเมื่อวานใช่ไหมคะตอนนี้ยังไม่รู้ว่าติดเชื้อโรคโควิดหรือเปล่า ขอยืนยันว่าตนเองและบุคคลใกล้ชิดทุกคน ปฏิบัติตามแนวทาง
ข่าวแล้วตอนที่นายกแถลงข่าวแม้ว่าจะมีแมสสวมใส่ปกปิดแต่มือของท่านนายกเนี่ยก็ดึงหน้ากากตลอดเวลาเห็นไหมเห็นไหม
นั่นแหละคือมือท่านไม่รู้ว่าสะอาดหรือเปล่าทานโทษนะคะคือไม่ได้แช่งไม่ได้อะไรนะ
ก็อาจจะสุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะคะก็ไปตรวจซะนะคะด้วยความเป็นห่วงจริง
คณะรัฐมนตรีท่านอื่นล่ะทีนี้คุณผู้ชมค่ะ
คุณอุตมะเนี่ยย้อนไทม์ไลน์ไปหน่อย
ปฏิบัติภารกิจยังไงที่ไหนกันบ้าง
หลังจากที่ตำรวจติดตามเนี่ยตรวจและพบแล้วว่าเป็นโรคโควิดนะคะ
กลับไปตั้งแต่พุธสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
นี่ค่ะคุณอุตมะสาวนายนนะคะ

ร่วมกับผู้บริหารระดับสูงของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่าตลท.
รวมถึงประชุมกับผู้บริหารแบงค์ชาติด้วย

แล้วหน้ากากอนามัยก็ไม่ได้สวมใส่ด้วยเนี่ยนะคะ
หลังจากพุธสิบเอ็ดมีนาคมแล้วสิบสองมีนาคมค่ะ
ถัดมาคุณอุตมะสาวนายนค่ะ
เดินทางไปตรวจเยี่ยมองค์การสุราที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ไปร่วมกับอธิบดีกรมสรรพสามิตร
ผู้อำนวยการสำนักงานสลากแล้วก็ผู้อำนวยการธนาคารออมสินนี่ค่ะ

ก็กลับมาประชุมกับคุณสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีนะคะ
ตายแล้วคุณสมคิดต้องไปตรวจด้วยนะเนี่ย
วันที่ สิบหก มีนาคมค่ะได้มีการหารือกับนายกรัฐมนตรี
และคุณสมคิดเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ที่คือก่อนที่เขาจะมีมาตรการอะไรออกมาเข้าสู่คอรมอล
เขาต้องมีการหารือกลุ่มเล็กกันก่อน
นี่แหละค่ะหารือคือสิบหกมีนาคม
หลังจากนั้นอังคารที่สิบเจ็ดมีนาคม
มีการประชุมคณะรัฐมนตรีคุณอุตมะก็เดินทางไปร่วมด้วย
วันเดียวกันก็เรียกผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงการคลัง
เข้าร่วมประชุมด้วยเอ้าเป็นเรื่องใหญ่หรือเปล่าเนี่ย
ส่วน สิบแปด มีนาคมนะคะมีการเรียกทีมงานจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
สสคมหารือร่วมกับผู้บริหารที่เกี่ยวข้อง
ถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงบ่ายวันเดียวกันค่ะ
เดินทางไปตรวจที่โรงพยาบาลคือไปตรวจเมื่อวานนี้

เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าเรารายงานเพิ่มเติม
ถ้าสมมุติสมมุตินะไม่ได้แช่งนะคะ
เป็นโรคโควิดบวกท่านอื่นที่ใกล้ชิด

ต้องไปถ่ายภาพคณะรัฐมนตรีเปลี่ยนจากธรรมเนียบรัฐบาลไปถ่ายที่โรงพยาบาลแล้วล่ะ